สิ้นเดือนแบบนี้แหมนอกจากจะไปลุ้นสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วนะ
เราก็ต้องบอกว่างบน้อยก็ต้องใช้สอยกันอย่างประหยัด
ก็เลยจะพาไปหาเมนูอร่อยราคาประหยัดทานกันนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะคนที่รักเมนูเส้นค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้ไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคุณผู้ชม
อิ่มอร่อยสบายกระเป๋าในช่วงปลายเดือนแบบนี้สุดไปเลย
นี่ร้านนี้เขาเป็นขวัญใจน้องหนูด้วยนะ
มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแม่บัวอยู่ที่บ้านกุฎอ้อจังหวัดกาลสินค่ะใช่
เห็นร้านเล็กแบบนี้นะแต่ความอร่อยไม่เล็กนะคะ
นี่เขาจัดเต็มนะคะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมู
แถมน้ำซุปเขาเนี่ยกลมกล่อมหอมเข้มข้น
คุณคุณดูเครื่องเขาแน่นอยู่นะเขามีการผสมผสานน้ำซุปกับเครื่องต่างเนี่ย
ใส่กันมาแบบจัดแน่นจัดเต็มวิธีลวกเส้นคุณดูโอ้โห

คือตอนนี้กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวขวัญใจชาวบ้านกุดอ้อไปเลยนะคะ
แม่บัวเนี่ยเจ้าของร้านเล่าให้เราฟังบอกว่าร้านนี้เปิดเพิ่งเปิดสี่เดือนเองนะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเพิ่งเปิดมาสี่เดือนคุณดูหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากเลย
แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาทานก๋วยเตี๋ยวแบบโอ้โหเยอะมากนะคะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจไม่มีอะไรมากแม่บัวบอก
ก็ใส่ใจไงใส่ใจในทุกขั้นตอนการทำเท่านั้นเอง
แล้วก็เลือกแต่ของที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าเหมือนกับเราทำทานเองที่บ้านนะคะ
ถึงร้านจะดูไม่ได้แบบโอ้โหหรูหราสวยงามเหมือนร้านในตัวเมือง
แต่รับรองว่าสะอาดแน่นอนนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญคือเขาจัดเต็มแบบทั้งเส้นทั้งเนื้อสัตว์
แถมราคาเริ่มต้นเท่าไหร่รู้ไหม สิบบาท เท่าไหร่ฮะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าสิบบาทนี่คือราคาของก๋วยเตี๋ยวสำหรับเด็ก

น้องหนูเนี่ยเขายังไม่มีรายได้ถูกไหม
ถ้าน้องคนไหนหิวมามาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

บาทแต่ถ้าน้องบอกแม่หิวมากเลย
เอาสิบห้าบาทแม่พิเศษให้นะคะอร่อยด้วยถูกด้วย

ถ่ายรูปลงด้วยมีการถ่ายรูปก๋วยเตี๋ยวลง

แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยปกติเนี่ย
ก็คืออยู่ที่ชามละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
ก็ไม่แพง ไม่แพงนะคุณโอ้โห
เห็นน้องทานดิฉันก็หิวเหมือนกันนะ
อร่อยราคาถูกให้เยอะจัดเต็มแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วจ้า
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวอร่อย

ราคาก็สบายกระเป๋าแบบนี้

อยู่ที่บ้านกุฎอ้อตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินจ้า
โอ้โหร้านนี้นะเขาใจดีใจดีก๋วยเตี๋ยวเรือแม่บัวนะ
เขาบอกกับผู้สื่อข่าวด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวจะขายอย่างนี้ไปเรื่อย
ไม่ต้องกลัวว่าจะมาขายแค่ช่วงเดียวอะไรยังไง

เพราะว่าเด็กเขายังไม่มีรายได้ไง

ก็ไม่ได้กินเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคนไหนหิวมากนะ
แม่บัวจัดให้แบบพิเศษสิบห้าบาท

เวลาเข้าสวนสนุกยังมีราคาเด็กกับผู้ใหญ่
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีราคาเด็กกับผู้ใหญ่เหมือนกัน
ดีมากเลยนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ถูกใจคนที่มีตังค์น้อย
เฉพาะเด็กได้ใช้แบบว่าประหยัดประหยัดกันด้วย